สดีค่ะ สวัสดีครับ

ไวนะอาจารย์วิ่งมาเลยแวบมาเลยแวบมาเลย
อาจารย์ปอครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องอะไรกันครับ

จะเป็นเรื่องของพลังนักกีฬาค่ะ

คนข้างโอ้โหตายแล้วตอนนี้ตีกัน

วันนี้เป็นยังไง เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับเลขนักกีฬาที่เด่นๆนะคะ

หลักก็คือเลขสามสามแล้วก็สามเก้าเก้าสามค่ะ

เลือกใช้ยังไงหรือว่ามีความแตกต่างยังไง

เรามาแตกออกมาเป็นเลขสามนะคะ

เป็นพลังของการต่อสู้
เป็นนักแข่ง เป็นแรงขับทางเพศ ค่ะ

ส่วนเลขเก้าอย่างที่ทราบกันอยู่แล้ว
เรื่องต่าง ชาติต่างภาษา และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ อา
คราวนี้เรามาดูความแตกต่าง
ความเหมือนของ สามสาม และ สามเก้า กัน
เผื่อในกรณีว่าจะเลือกใช้นะคะสามศาสตร์
เป็นนิยามของความแกร่งความถึก

ความไม่ท้อถอยและอดทนมากและมีความอึดมากนะคะ

ในด้านที่ต่อสู้แบบไม่ติดเบรก

แล้วแล้วถ้าถามว่าเอาสู้ขนาดนี้แล้ว

ก็ต้องเหมาะกับคนที่เฉื่อยมาก

คนที่ช้าหน่อยทำอะไรเรื่อยเปื่อยชิว

ที่ว่ากว่าจะข้ามถนนได้ใช้เวลาประมาณอาจจะสักหนึ่งวัน

ประมาณนี้ถ้าเกิดมีสามสามเข้าไปประกบเมื่อไหร่เนี่ย
ก็จะเร็วขึ้นแล้วจะเป็นความสมดุล

เอาจริงเอาจังกับความรักเหลือเกิน
แล้วก็ที่สำคัญคือพลังทางเพศสูง

คือนอกจากเรื่องของการกีฬาเขาดีอยู่แล้ว
ก็จะมาได้ในเรื่องของพลังทางเพศสูงนะคะครับ

ถ้าจากจะใช้ก็พิจารณาดู
มารู้จัก สามเก้าเก้าสาม ครับ

ก็เป็นเรื่องของการกีฬาเหมือนกัน
และจะเป็นเรื่องของการต่อสู้แบบไม่ท้อถอย ค่ะ
ไม่ท้อกับชีวิตไม่ท้อกับความคิดของตัวเอง
นะคะเป็นคนรวดเร็วฉับไวเหมือนกับสามสามนั่นแหละ
แต่พลังด้านโชคลาภเขาจะได้เปรียบมากกว่าสามสาว
เพราะเนื่องจากมีเลขเก้าประกอบเข้ามา
แล้วเรื่องของความเก่งรอบด้านก็จะได้เช่นกัน
เพราะเก่งทั้งไอทีทั้งภาษาอีก
แล้วเรื่องของอารมณ์ไม่ว่าจะ สามสาม หรือ สาม

ออกไปในเรื่องของการไป ด่าเป็นภาษาอังกฤษซะ
อะไรอย่างนี้ ใช่ เพราะว่ามีความรู้เรื่องภาษานี่

ชอบส่องโซเชียลอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็เลือกใช้ค่ะสำหรับเป็นเลขนักกีฬา
ซึ่งเอื้อประโยชน์ในด้านอื่นด้วยค่ะ

ยังมีเวลาส่งมากันได้อยู่เดี๋ยวอาจารย์ปอจะดูเบอร์ให้

ส่งมาแล้วอาชีพรับจ้างทำบัญชีนะครับ
หมายเลขด้านหลังนะ เก้า หนึ่ง ห้า
หกสี่หนึ่งเก้านะครับคุณป้า ต้อย คุณ ป้าต้อย ป้าต้อยป้า

นี้ผ่านฉลุยนะคะคุณป้าต้อย
เนื่องจากเปิดมาด้วยความบุคลิกเป็นตัวของตัวเอง
มีความมั่นใจเป็นผู้นำค่ะ แล้วก็ ค่ะครับ

บุคลิกไม่ต้องอ่อนหวานมากก็ได้เดี๋ยวคนไม่เชื่อ
แล้วตามมาด้วยเลขของสติปัญญาการมีขั้นตอนด้วยเลข หนึ่งห้า ค่ะ
ตามด้วยเลขห้าหกคุณป้าต้อยถ้าสนิทกันแล้วเนี่ย
ความรักความสามัคคีในองค์กรคุณป้าต้อยสามารถสร้างขึ้นได้เลย
เป็นคนที่เป็นคนที่ผูกมิตร อ๋อเป็นคนที่เชื่อมเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนฝูงในที่ทำงาน
หมู่ คณะเลย ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเหมาะ สมเลย

ก็อย่างที่บอกว่าเป็นเลขของผู้นำโดดเด่นในเรื่องงานค่ะครับ ค่ะ
ดีค่ะใช้ไปเลย เย้เบอร์นี้ผ่านนะคะ
ค่ะ ใช่ คุณชาค่ะอาชีพเกษตรกรนะคะ คนต่อไป
หมายเลขเจ็ดตัวหลังก็คือ เก้า สาม สี่ แปด สี่ สอง เจ็ด ค่ะ
คุณชาคือคุณชามีมีเลขกระตือรือร้นก็จริงอย่างเลข เก้าสาม ยังไงคะ
เลขนักกีฬาแล้วก็เลขใจสู้ ใช่ค่ะ พอดีเลย
แต่ว่าตามด้วยเลข สามสี่ เนี่ยจะอารมณ์ร้อน
แล้วจะแสดงออกมาโดยคำพูดที่พูดจาไม่ค่อยรักษาน้ำใจคน ค่ะ
แล้วตามด้วย สี่แปดสี่ เนี่ยเป็นเลขของความเร็ว
ความที่ไม่อยู่ติดที่ทำให้มีปัญหาเรื่องของการถูกเอ่อเอกสารถูกเอาเปรียบ
อ๋อ ตัดสินใจเร็ว ดูไม่ถี่ถ้วน เพื่อเหมือนกับตัดสินใจเร็ว อ่านไม่ถี่ถ้วนใช่ค่ะค่ะ
แล้วก็พอ สี่สอง เนี่ยจะเป็นคนที่โอเคพูดจาดีมีเมตตามหา นิยมแล้วล่ะอืม
แต่พอสองเจ็ดเนี่ยเหมือนทำงานทำการทุกอย่างมาเนี่ย
กลายเป็นเงินหมุนแล้วก็รับผิดชอบชีวิตคนอื่นไปไม่ได้เก็บนะคะ
กลายเป็นว่าหมุนมาหมุนมาสุดท้ายก็หมุนไปให้คนอื่นเขา
ไปเรื่อย อาจารย์ว่าเบอร์นี้ควรเปลี่ยนไหม ด้วย ควรค่ะ
เพราะถ้าเรื่องหนี้เรื่องเงินไม่ได้เก็บมาเนี่ยเปลี่ยนก่อนเลย

อีกหนึ่งท่านนะคะคุณโบอาชีพขายของนะคะคุณโบหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งสี่แปดสามสองหกหกค่ะ
จะมาลักษณะเดียวกันนะคะ คือมีเลข สี่แปด และ แปดสาม จะเป็นเรื่องของอารมณ์
เรื่องของความเร็วและความที่คุมอารมณ์ไม่อยู่นะคะ
แต่เรื่องดีของเขาบุคลิกภายนอกเนี่ยใครคุยด้วยจะรู้เลยว่าเขาเป็นคนที่พูดจาน่าเชื่อถือ
อย่าง สามสองหกหก เนี่ยเสน่ห์มาเต็มๆทุกด้านทุกแบบทั้งด้านการพูดจาทั้งด้านการลูกเล่น
แต่ว่าก็จะเสียตรงที่ว่าในตัวตนแท้จริงมีอารมณ์ที่คุมไม่อยู่
ใช่ อารมณ์รุนแรงด้วยนะคะ
ยังพอจะดูได้อีกไหม ยังมีเวลาอยู่นะ ค่ะ เบอร์หนึ่ง คุณเจนนะคะ
คุณเจนเป็นแม่บ้านค่ะอาจารย์ปอหมายเลขคือ เก้าสี่เก้าศูนย์ห้าศูนย์สี่ ค่ะ
แม่บ้านคนนี้นะคะจะมีเรื่องดีในเรื่องความฉลาดหัวไวพูดจาไว
บางทีคนในบ้านก็อาจจะฟังไม่ทันเหมือนกันเนาะ ว้าว
แต่หัวไวค่ะเก่งไอทีเป็นสาวไอทีเลยแหละ
แล้วก็เป็นคนที่เรื่องการต่างประเทศดูหนังต่างชาติเนี่ยสบายมาก

เก่งเรื่องภาษาต่างประเทศ
แต่ว่าสิ่งที่เสียเนี่ยก็ควรจะเป็นเรื่องของการที่มีศูนย์อยู่ในเบอร์ถึง สอง ตัวนะคะ อ๋อ
ทำให้ต้องไประแวงระวังในเรื่องของการเจ็บป่วย
อาจจะมีโอกาสเป็นเนื้องอกได้
แต่พูดอะไรแล้วคนเข้าใจตัวเองผิดบ่อย โอ้บางทีไม่ได้นินทาเขาหาว่าเรา เหรอฮะ
นินทาอะไรทำนองเนี้ย ควรเปลี่ยนค่ะ งั้นเบอร์นี้ควรไหมคะ เป็นไปได้ก็ควรเปลี่ยนนะครับ เอาล่ะวันนี้ครบถ้วนนะคะขอบคุณอาจารย์ปอนะคะ

เจอกันแบบนี้ทุกวันจันทร์อยู่แล้ว